ที่แบดมินตันรายการใหญ่ระดับโลกที่จัดขึ้นที่ไทยในช่วงเดือนมกราคมนะครับ
ล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าจีนจะแข่งขันไม่ได้นะครับไม่ได้ส่งนักกีฬามาเนื่องจากกลัวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด
แต่นักกีฬาไทยแล้วก็นักกีฬาชั้นนำจากทั่วโลกก็ยังคงมากันเหมือนเดิม
แล้วก็มี สายนะครับเส้นทางของนักกีฬาไทยมาฝากกันด้วยครับ
ให้ดูกันหน่อย ความเคลื่อนไหวนะครับสามรายการใหญ่ในประเทศไทยนะครับ
ที่จะจัดเดือนมกราคมเนี่ยล่าสุดเปิดโผการประกบคู่
ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด มกราคมนะครับในรายการ
มือวันดับสี่ของรายการแล้วก็มือห้าของโลก
ก็เจองานไม่หนักนะครับจะเจอกับทางเหยาวเชี่ยหมิน
มืออันดับยี่สิบหกของโลกจากสิงคโปร์หากเข้าถึงรอบแปดคนจะเจอกับทาง
อันเซยังจากเกาหลีใต้และถ้าเกิดเข้ารอบสี่คนสุดท้าย
จะต้องเจอกับทางอากาเดสยามากุชิมือสองจากญี่ปุ่น

เดชาพลภัวรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยนะครับ
ก็จะพบกับทางฮูปังรอนแล้วก็เซียซูยูนะครับ

คู่ของไทยเราเนี่ยบาสปอป้อเนี่ยเป็นคู่มือหนึ่งนะครับ
น้องเมย์เจองานหนักนะครับเจอกับเซน่าเนวาอดีตมือหนึ่งของโลกจากอินเดีย
แต่ถ้าเกิดว่าทะลุถึงรอบรองมีโอกาสเจอกับไทยซื่อหญิง
มือหนึ่งของโลกจากไต้หวันด้วยแล้วก็ คู่ผสมนะครับ
น้องบาสกับปอป้อจะเจอกับทางโรบินทาบิลิงนะครับ
กับทางซีริน่าพิกมือสี่สิบเจ็ดของโลกจากเนเธอร์แลนด์
ส่วนความเคลื่อนไหวนะครับกีฬาอีกหนึ่งชนิดนะครับ
เป็นมหากรรมกีฬาเหมือนกันดรก้องศักดิ์ยอดมณี
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็พูดถึงความพร้อมของเรื่องนี้
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤษภาคม
มีความเป็นไปได้ที่อาจจะต้องเลื่อนการแข่งขันรายการนี้ออกไปเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย
ขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงการหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าจะมีแนวทางอย่างไร

แล้วก็กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาอีกครั้ง
แต่ว่ายังไม่มีการยกเลิกการจัดการแข่งขันรายการนี้อย่างแน่นอนครับ